มีความรู้ความสามารถและเข้าใจเรื่องของสายพันธุ์กล้วยไม้เป็นอย่างดีนะครับ
จนกระทั่งเราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นี้
ให้กับคนอื่นประเทศอื่นได้

ทำให้สามารถที่จะเปิดจัดแสดง

และนี่คือหนึ่งในแนวทางการทูตของประชาชน

โรบี ประเทศเคนยา

ของแอฟริกาหลากหลายสายพันธุ์
วมไปถึงกล้วยไม้สายพันธุ์แอฟริกา

จากประเทศไทยเดินทางมาที่นี่

อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ

พวกเขาสอนให้ผู้ดูแลชาวเคนย่า
ตัดแต่งพันธุ์กล้วยไม้ที่มีอยู่

ก่อนจะนำพันธุ์เหล่านั้นมาผูกกับวัสดุปลูก

ขึ้นมาใหม่ไปดูแลต่อในโรงเพาะชำ

จากสถานเอกอัครราชทูตไทย

การนี้เอาไว้ว่า ทั้งหมดจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนเคนยาหลงใหลในความงามของกล้วยไม้มากขึ้น
เขาค่อยๆซึมซับนะฮะแล้วก็รับรู้ในเรื่องราวของความเป็นไปในธรรมชาติ
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยที่เราหวังมากที่สุดเนี่ยก็คืออย่างน้อยในในกลุ่มนั้นเนี่ย
อาจจะมีสัก ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะที่อยากจะเติบโตขึ้นไป
แล้วก็เรียนรู้เป็นนักธรรมชาติวิทยานะฮะเป็นนักกล้วยไม้นักอะไร
แล้วสามารถที่จะ อนุรักษ์พันธุ์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ให้ให้อยู่ต่อไปได้นะครับ
การพัฒนาส่วนจัดแสดงและอบรมเจ้าหน้าที่ดูแลกล้วยไม้
ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติไนโรบี เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือ
วาระครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับเคนยา
ครบ ห้าสิบ ปีในปีหน้า และนี่ยังจะเป็นโครงการที่สานสัมพันธ์ทางการทูต
ในระดับประชาชนอย่างแท้จริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเคนยา